ไม่รู้ว่าจะเป็นการตอกย้ำจบไม่สวยกันหรือเปล่า
สำหรับแอมมี่ชัยอมรแล้วก็วีวิโอเล็ตนะคะ
เลิกติดตามไอจีของหนุ่มแอมมี่ไปซะด้วย
เท่าไหร่ของอดีตคนเคยรักระหว่างวีวิโอเลตแล้วก็แอมมี่ชัยอมรนะคะ
ล่าสุดสาววีได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน
แล้วก็ถูกถามถึงสาวคนใหม่ของอีกฝั่ง
ซึ่งตัวเธอเองก็บอกว่าไม่รู้เรื่องของหนุ่มแอมมี่เลย
ก็เลยยิ่งถูกสงสัยนะคะว่าไหนบอกว่าเป็นเพื่อนกันได้

ฟังคำตอบจากปากของสาววีกันเลยดีกว่า
มีแซวเขาเรื่องคงเรื่องข่าวกับสาวใหม่ไหม?
ไม่ได้แซวค่ะเป็นเรื่องส่วนตัวเขาเราไม่ยุ่งดีกว่า
รู้บ้างไม่รู้บ้างค่ะไม่ได้ติดตามขนาดนั้น
แต่ยังติดตามอินสตาแกรมอยู่ไหม

ผ่านเขาไปเลยอะไรอย่างนี้
ไม่ใช่อย่างนั้นมันเหมือนแบบว่า
เหมือนบางครั้งเราก็รู้สึกว่าเราไม่ได้อยากรู้อะไรอย่างนี้มากกว่า
ว่าเขาไม่ได้แบบเราไม่ได้คอนเซิร์ตเรื่องนี้กันหรอก
เพราะว่าสุดท้ายคือโอเคเราเป็นเพื่อนกันได้

คือคือเราเป็นเพื่อนกันนะคะมันก็เลยไม่มีอะไรจะต้องไอ้นี่
ใช่ มีท่าทีแบบเหมือนมาจีบเราอะไรอย่างเงี้ย ไม่เขาเขาเป็นคนแบบ gentleman มากๆอะเขาทำอย่างนี้กับทุกคนอยู่แล้วไม่ว่าจะผู้หญิงผู้ชายคุยเฉยๆมันไม่มีอะไรต้องระวังแล้วก็เหมือน
พวกวีไม่ได้เจอกันบ่อยอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ เคลียร์นะ คะส่วน ใครที่กำลังสงสัย ถึงสถานะความสัมพันธ์ระหว่างวีวิโอเลตแล้วก็ นายณภัทร เนี่ยสบายใจได้เลยนะคะเพราะว่าทั้งคู่บอกว่าไม่มีอะไรในกอไผ่อย่างแน่นอนหนุ่มนายเนี่ยยังโสดสนิทจ้า หายใจโล่ง ค่ะนาย อืม พูดถึง